สนับสนุนโดย ทีโพเพียวถูกอนามัยสะอาดใสไร้คราบ

ไม่รู้ใจคนเลยคุณรู้เหรอ คุณรู้บอกผม ผม ก็คิดว่าอย่างนั้นจากฟังจากไม่ก็เห็นท่านก็เห็นท่านประเมินว่าจะไม่มากเมื่อ กี้อะค่ะ
กระแส ไม่มีไม่มีไม่มีปัจจัยมันมีปัจจัยอะไรคะที่ทำให้

และวันนี้เรากับเพื่อนๆก็ได้รวมกันแล้วนะครับ

ก็น่าจะมีนักเรียนเนี่ยมามามาร่วม

แล้วก็โดยปกติแล้วองค์กร
ที่เป็นองค์กรของนักเรียนตามโรงเรียนต่างๆ

จะได้เห็นภาพของนักเรียนเนี่ยออกมา

ให้รัฐบาลเนี่ยแก้ไขปัญหาต่างๆได้มากขึ้น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะตลอดสัปดาห์นี้นะคะ
ไม่มีใครคิดว่า

แต่ว่าความจริงแล้วถ้าเราพูดถึงการรวมตัวกันนะคะ

แต่ที่ที่คาดว่าจะเป็นใจกลาง
ก็คือการรวมตัวกันที่กรุงเทพ

แล้วก็จะเคลื่อนไปสู่ธรรมเนียบรัฐบาล

เรียกร้องไปที่การเปลี่ยนตัวผู้นำรัฐบาล

ในสามข้อเรียกร้องที่ผู้ชุมนุมได้
มีการแถลงไปแล้วนี้
เป็นเรื่องที่จะว่าใหม่ก็ไม่ใหม่แล้ว

แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องแบบนี้มา
ตั้งแต่ก่อนที่จะมีลักษณะที่เรียกกันว่าเวทีใหญ่

แต่ว่าถ้ามาจนถึงวันที่จะเกิดขึ้น

เป็นรูปธรรมนี้ก็น่าสนใจว่า
การขับเคลื่อนโดยการชุมนุมรอบนี้

หรือว่าถ้ายืดเยื้อมันจะเป็นได้จริงสักแค่ไหนแต่ที่แน่สิ่งที่คนกลัวกันก็คือบรรยากาศการชุมนุมค่ะว่าจะเป็นแบบใด
วันนี้เราเชิญสองท่านมาคุยกันร่วมประเมินนะคะร่วมประเมินแล้วก็แน่นอนว่าสิ่งที่เราจะพูดคุยกันเนื้อหาเนี่ยจะเป็นไปได้เท่าที่ทีวีไทย จะมีกฎหมายอนุญาตให้พูดได้นะคะ
วันนี้สองท่านค่ะท่านแรกเป็นตัวแทนหนึ่งในคณะราษฎรนะคะจตุพัฒน์บุญภัทรรักษาแต่เรามักจะรู้จักเขาในนามของไผ่ดาวดินนะคะ
อีกหนึ่งคนก็คือว่าที่ร้อยตรีบุญเกื้อปุษะเทโวนะคะโฆษกกลุ่มไทยภักดีสวัสดีทั้งสองท่านอีกครั้งค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
วันนี้ที่สองท่านมาเจอกันแน่นอนคือคนอาจจะนึกคร่าวๆคือแน่นอนกลุ่มหนึ่งที่ต้องมาคือผู้ชุมนุมอีกกลุ่มหนึ่งก็คือผู้ไม่อยากให้ชุมนุม เอาเบื้องต้นก่อนผู้ชุมนุมค่ะ

ไผ่ค่ะคือได้มีการคุยกันประเมินกันไหมว่าการตั้งธงว่า มีสามข้อเรียกร้องแล้วมันเป็นรูปธรรมหมดเลยนะ นะคะแต่การตั้งธงสามข้อเรียกร้องนี้แล้วบอกว่าจะไปที่ทำเนียบ ครับ
แล้วปิดล้อมธรรมเนียบแล้วแบบไม่กลับบ้านคือจะอยู่กันยาวอันนี้บีบบีบผู้ชุมนุมเองหรือเปล่าเพราะมันจะเวลายาวมันต้องยาวมากนะ

คือมันเกิดจากบทเรียนที่เราเคลื่อนไหวในแต่ละครั้งใช่ไหมครับว่า เราพยายามทำเต็มที่เราพยายามยื่นข้อเสนอต่อรัฐรัฐก็ไม่ฟัง สิ่งเรียกร้องข้อเรียกร้องของเราไม่ฟังไม่เอาข้อเสนอของพวกเราไปกับปรับแก้ใช่ไหมครับ
มันก็เกิดการเรียนรู้ตั้งคำถามว่าเอ๊ะเราจัดแฟลชม็อบแค่นี้มันพอหรือเปล่ามันก็เลยเกิดการเรียนรู้ว่าแค่นี้มันไม่พอ
ในต่างจังหวัดที่จัด ก็รู้สึกว่าเราทำไปบ้านนี้เมืองนี้ไม่ได้การเปลี่ยนแปลงอะไร มันก็เกิดการพยายามที่จะกดดันมากขึ้น
เพราะฉะนั้นเวลาที่ผู้ชุมนุมหรือพวกเราเสนอข้อเรียกร้องต่อรัฐเนี่ยรัฐไม่ฟังมันก็ทำให้พวกเราเนี่ยต้องยกระดับ
มันเป็นเงื่อนไขที่มันมันบีบให้พวกเราทำถ้ารัฐฟังข้อเสนอพวกเราแล้วก็ไปทำตามใช่ไหมครับ
เช่นลาออกแล้วก็ปล่อยให้สภาร่าง รัฐธรรมนูญใหม่ขึ้นมาใช่ไหมครับ พวกเราก็ไม่มีการชุมนุมเคลื่อนไหว
เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันมีความสัมพันธ์ระหว่างกันและกันเกิดการชุมนุมก่อนเกิดข้อเรียกร้องซึ่งรัฐไม่ฟังพวกเรา
การชุมนุมก็ยกระดับขึ้นเรื่อยๆรัฐก็ยังไม่ฟังอีกเพราะฉะนั้นมันเลยเกิดการรวมตัวกันครับ
ครั้งนี้มันเลยการพอเกิดการรวมตัวกันปุ๊บต่างจังหวัดก็มายากเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีการที่ค้างคืน
แล้วเราจัดวันเดียวแล้วจัดแฟลตม็อบแล้วเขาก็ไม่ฟังเราเพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากลองมันเป็นบทเรียนนะครับ
สรุปบทเรียนจากครั้งที่แล้วว่าเฮ้ยหรือเราควรทำอะไรที่มันกดดันมากกว่านี้หรือชุมนุมนานมากกว่านี้ค่ะ
เพื่อที่จะให้รัฐฟังเราให้นำอำนาจของเราเนี่ยสามารถต่อรองกับรัฐได้เพื่อที่รัฐจะฟังแล้วก็แก้ไขปัญหาครับ
มาทางคุณบุญเกื้อค่ะ คือถ้าฟังจากเขาแล้วเราไปเทียบกับที่ผ่านๆมาเพราะว่าเมืองไทยในรอบสิบกว่าปีนี้ม็อบเยอะนะคะ
คือเขาก็ไม่ได้ต่างไปจากม็อบอื่นนะทำไมไทยพักดีถึงไม่เห็นด้วยคะ
เราก็ต้องดูว่าปัญหาตอนนี้เนี่ยของบ้านเมืองเราเนี่ย มันอยู่ตรงไหนกันแน่
ผมว่ารัฐบาลผมไม่ใช่กองเชียร์รัฐบาลนะครับไทยภักดีก็คือประชาชนกลุ่มหนึ่งที่ที่ต้องการเห็นความสงบ
ต้องการที่จะเห็น ความปกติสุขของบ้านเมืองนะครับ เราต้องการที่จะ ปกป้อง องค์กร นะครับ
สถาบันหลักของชาติเอาไว้ครับก็คือชาติศาสตร์กษัตริย์
ทีนี้เรามองว่าเรื่องทางการเมืองเนี่ยผมมองว่าตอนนี้เนี่ย ไม่ได้ไม่ได้เป็นปัญหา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
เราไม่ได้ปกป้องนายกนะครับ แต่เรามองว่า มัน ยังมองไม่เห็นความผิดหรือความเลวร้ายความชั่วของประยุทธ์อะ เข้าใจค่ะ
ประยุทธ์นี่เลวถึงขนาดว่าจะต้องออกมาไล่เหมือน ในช่วงที่มีการ ทุจริตโครงการรับจำนำข้าว
ซึ่ง ถ้ารัฐบาลยุคนั้นเดินหน้าต่อไปเนี่ย ประเทศชาติจะพบความวิบัติล่มจมเนี่ย
ประชาชนยังมองไม่เห็นว่าตอนนี้ประเทศไทยเราเข้าไปสู่จุดนั้น
มองว่าการทำงานของรัฐบาลเนี่ย สนองตอบต่อปัญหาของบ้านเมืองดีอยู่แล้ว
อันนี้คือน้ำหนักของความชอบทำในการรวมตัวถูกไหมคะในการขับไล่ถูกไหมคะ
ทีนี้เอาเอาเบื้องต้นก่อนอันนี้อันนี้โยนกลับมาคือแต่ว่าอันนี้พูดกับทั้งสองคนเหมือนกัน
คือมันเถียงกันไม่จบหรอกว่าตกลงมีความชอบทำหรือไม่มีความชอบทำ
มันก็มีทั้งคนรักคนเกลียดทุกรัฐบาลแหละใช่ไหมคะ
แต่จริงแล้วคือการอยู่ยาวแล้วก็การเรียกร้องไปที่ตัวนายกเนี่ย
เอาเข้าจริงคือคือสรุปภาพรวมทั้งหมดต้องการอะไรกันแน่สำหรับการเรียกร้องรอบนี้ค่ะ
คืออุปสรรคของการที่จะ ให้ทุกคนได้แก้ไขปัญหา
ต้องเข้าใจนะครับว่าสิ่งที่พวกเราอยากแก้ไขปัญหาเนี่ยเราพยายามทำตามกฎหมาย
เราไม่ได้เข้ามายึดอำนาจฉีกรัฐมนูลแล้วร่างออกมาแล้วบอกว่านี่คือสิ่งที่ดี

เพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเรา ต้องการพยายามเรียกร้องคือการแก้ไขในรัฐสภา พูดกันอย่างมีอารยะในการแก้ไขกฎหมายในรัฐสภาให้มันเกิดกระบวนการแก้ไขในใช้กลไกของบ้านเราปกครองโดยนิติบัญญัติบริหารตุลาการถูกไหมครับ
ในเมื่อกลไกบริหารใช้ไม่ได้ก็ใช้กลไกรัฐสภาใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นวิถีทางที่ยึดอำนาจออกมาแล้วบอกว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้องมันไม่ใช่เพราะฉะนั้นสังคมเราเนี่ยต้องรับฟังเสียงของทุกกลุ่ม และให้ทุกกลุ่มมีอำนาจในการแก้ไขกฎหมายใช่ไหมครับ
เพราะว่าเราอยู่ภายใต้กฎหมาย เราคุยกันเรื่องกฎหมายแล้วบางอย่างกฎหมายมันมีปัญหาในเชิงหลักการในเชิงการบังคับใช้ เพราะฉะนั้นเราต้องยอมรับความจริงข้อนี้ก่อน แล้วให้ทุกภาคส่วนมีโอกาสในการที่ยกอย่างเช่น เครือข่ายทรัพยากรเขาก็จะกำหนดว่าแร่นี้เป็นของประชาชนคำถามผมคือว่าข้อเสนอแบบนี้มัน
ไม่ดีต่อประชาชนตรงไหนใช่ไหม ครับ ยกตัวอย่างเช่นการศึกษาต้องเรียนฟรี รัฐสวัสดิการอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นมันคือสวัสดิการให้ประชาชนอยู่ดีกินดีทั้งนั้น แต่เราไม่พยายามเอาเจ้าของปัญหาเข้ามาแก้ไขปัญหาเราเอาใครก็ไม่รู้เข้าไปนั่งแก้ปัญหาแทนแล้วบอกว่าแก้ให้เขา อืมอืม อันนี้อันนี้เป็นลูกต่อเนื่องว่ารัฐบาลนี้มาจากตั้งแต่สมัยรัฐประหารห้าเจ็ดด้วย หรือเปล่าคือ ไม่ใช่แค่ว่ารัฐบาลบริหารไม่ได้เรื่องรัฐบาลบริหารแล้วคนยากจนคือมันไม่ใช่แค่น ใช่ ใช่
คือมัน เป็นลูกต่อเนื่องในห้าปีนั้นถูกไหมคะ ทีนี้อะเดี๋ยวกลับมาค่ะคืออาจจะไม่ใช่ว่าก็ก็เราไม่เดือดร้อนทำไมเขาเดือดร้อนอาจจะไม่ใช่แค่นี้เท่าที่ฟังเขานะคะเนื้อหาของเขาคืออย่างนี้เชิญค่ะ ใช่ครับใช่ใช่ครับคือเมื่อกี้นี้ที่บอกว่า ข้อเรียกร้องไม่ได้รับการตอบสนอง นะครับ คือรัฐบาลไม่ออกมารับฟังหรือผู้มีอำนาจไม่รับฟังแล้วนำไปแก้ไข อันนี้ผมไม่เห็นด้วยเลย อืม
เพราะผมดูว่าไม่มีรัฐบาลไหนที่ออกมารับฟังปัญหาเท่ารัฐบาลนี้
อย่างเช่นแค่ม็อบของเด็กนักเรียนที่ไปประท้วงที่หน้ากระทรวงศึกษา
เคยมีไหมครับที่รัฐมนตรีออกมานั่ง พูดจาโต้ตอบกับเด็กนักเรียน
ในประเทศไทยยังไม่เคยมีนะครับ ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวง เจ้ากระทรวงเนี่ยออกมาพบกับม็อบ
แล้วพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมา แล้วก็รับฟัง ค่ะ
แต่ท้ายที่สุดเป็นไงครับ ท้ายที่สุดนักเรียนเหล่านั้นทำยังไงกับรัฐมนตรีครับ
ก็คือโหไล่นะครับซึ่งผมว่าม็อบยุคนี้เป็นยุคที่ประชาชนอึดอัดที่สุด
แม้แต่ ม็อบที่อ้างว่าเป็นปัญญาชนเนี่ย ไปรวมตัวเนี่ยมีบางคนจบต่างประเทศนะ
ซึ่งมีความรู้มีการศึกษา แต่ไปโห ไปโหไล่ใช้คำหยาบ
ซึ่งผมว่าม็อบทุกม็อบอะนะ จะต้อง ทำยังไงให้ประชาชนเห็นด้วยกับม็อบด้วยนะ
แต่การหยาบคายหรือ มันไม่ใช่เหตุผล ที่ควรนำเอามาใช้
เชิญเชิญคุณเกื้อต่อค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
ผมมองว่า ยุคนี้รัฐบาลรับฟังปัญหาแล้ว

ทีนี้นอกเหนือจากเราพูดตัวอย่างของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย
เอาประเด็นที่ไผ่พูดเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ก็คือประเด็นว่ามันมีน้ำหนักมากแค่ไหนสำหรับคนที่มองต่าง
ว่าในเมื่อประยุทธ์ณตอนนี้หลังการเลือกตั้ง
ก็คือประยุทธ์ที่ฉีกรัฐธรรมนูลแล้วก็เขียนกติกาแล้วก็เข้ามา
จากการเลือกตั้งที่ใช้รัฐธรรมนูญฉบับที่ตัวเองเขียน
อันนี้มันมีน้ำหนักไหมถ้าเขาเรียกร้องบอกว่าก็มันเป็นลูกต่อเนื่องไง
ไม่เลยนะครับผมมองว่ารัฐมนูลนี้อย่างแรกเลยก็คือ
เดี๋ยวก็จะบอกว่าพูดแล้วก็ แผ่นเสียงตัวกล้องว่าประชาชน
ประชาชนลงประชามติเห็นชอบกับร่างรัฐมนูล
แม้แต่คำถามพ่วง นะครับซึ่งซึ่งผมนี่แหละเป็นคนเห็นชอบด้วย
แล้วก็กลุ่มที่ไม่เห็นชอบเนี่ยตั้งแต่เริ่มรณรงค์กันเนี่ย
มีการรณรงค์ให้โหวตคว่ำ ไม่รับร่างเยอะแยะไปหมด
หรือแม้แต่ไปสร้างกรณีเรื่องว่า ออกไป รณรงค์แล้วโดน คุกคามอย่างเงี้ย
แต่นั่นก็คือการสร้างกระแสที่ทำให้คนทั้งสังคมทั้งประเทศเนี่ย
หันมามองว่าพวกที่ถูกคุกคามนั่นคืออะไรแล้วเขาก็ไปสร้างข่าวลงในสื่อโซเชียล
แล้วก็ลงในสื่อใน ในกลุ่มของตัวเองมากมายทำให้มีการประชาสัมพันธ์ไปอย่างมากมายแล้วว่า
เขาไม่เห็นด้วยอย่างไร ซึ่งมันเพียงพอแล้วครับที่เป็นการกระจายข่าวให้ประชาชนทราบว่าไม่ควรรับร่างเพราะอะไร อ่า
มันยิ่งเป็นมันยิ่งทำให้คนรับรู้แล้วว่ามีการ ต่อต้านไม่ให้รับร่างรัฐธรรมนูญนั้น
รรมนูญเนี่ยโอเคที่พี่บอกว่าคนรณรงค์ก็ลนไปใช่ไหมเราพูดเรื่องกลไกสวว่าว่ามันจะมีปัญหาตั้งแต่ปีห้าเก้า เราพูดหลายๆเรื่องแล้วตอนนั้นเนี่ยกลุ่มที่ออกมาต่อต้านพวกเราก็บอกว่ามันไม่จริงอย่าไปเชื่ออย่างนั้นใช่ไหมครับณวันนี้ใช่ไหมครับเราก็เห็นแล้วว่าปัญหาที่พวกเราพูด
ปีห้าเก้าก็โดนวันที่เจ็ดสิงหาปีห้าเก้าผมโดนจับอยู่ที่เรือนจำภูเขียวผมไม่ได้ไปเลือกประชามติด้วยซ้ำผมไม่ได้รับด้วยซ้ำแล้วคำถามคือในเมื่อประชามติที่ไม่แฟร์แบบนี้ประเด็นคือถ้าผมมั่นใจว่ารัฐธรรมนูญกฎหมายผมออกมาดีจริงผมก็จะเปิดช่องทางในการรณรงค์เต็มที่ แต่ไม่แฟร์ยังไงครับคนออกมา support ได้แต่คนออกมาคัดค้านไม่ได้ ไม่ว่าคุณจะเห็นด้วย
หรือไม่หรือคัดค้านหรือไม่แต่ประเด็นคือว่าเราในสังคมควรมีพื้นที่โอกาสในการให้ข้อมูลกับประชาชน
เพราะฉะนั้น จึงไม่อาจสามารถยอมรับได้ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มันแฟร์เพราะกระบวนการ
ที่มาอย่างผมเองเนี่ยโดน
คดีพรกรเนี่ยสุดท้ายแล้วศาล
เราไม่มีอะไรเลยเราแค่ถือกระดาษลนลง
ก็ทำเราไม่มีกระบอกเสียงเราไม่มีเหมือนหน่วยงานรัฐที่จะคำสั่งปกครองมาใส่หนังสืออะไรมาแบบ
นี้ไม่มีขนาดนั้นเราก็เดินลงแจกแค่นี้เรายังทำไม่ได้เลยครับ อันนี้ประ
คือเวลาเราดูกฎหมายเราต้องดูที่มาด้วยใช่ไหมครับที่มาว่าที่มามันชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่า
เจตนารมณ์มันชอบไหมมันเกิดมาจากยังไง
แล้วกระบวนการในการได้มาซึ่งกฎหมายนั้นประชามติมันชอบไหม
ทีนี้ขอบวกเข้าไปนิดนึงเมื่อกี้เขาแตะเรื่องของว่า
คือถ้าสมมุติเราพูดถึงว่ารัฐบาลเนี่ยทำงานอย่างที่ควรจะทำไหม
คือมันก็มีคนที่ยังพอใจรัฐบาลอยู่แล้วก็ไม่ใช่รัฐบาลจะเพิกเฉยแบบ
มายื่นก็ไม่ออกมารับขอคุยก็ไม่ยอมคุยยกตัวอย่างเช่นคุณนัทพล
กระทรวงศึกษาธิการอันนี้ไม่เรียกว่าพอเหรอคะ
คืออย่าลืมนะครับว่าปัญหาเนี่ยคือถ้าถ้าเป็นคนที่ต้องมาจากประชาชนนะ
สิ่งที่ข้อเสนอของนักเรียนเร็วหรือกลุ่มต่างที่เสนอมาเนี่ย
เอาไปปรับทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะครับ
เปลี่ยนจากเพศจากหญิงชายกลายเป็นคนเนี่ย

คำถามคือแค่เปลี่ยนแค่คำในกฎหมายแค่นี้
แต่มันทำให้ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของหลายคนมันเติบโตขึ้นมา
ทำไมแค่นี้ไม่เปลี่ยนทำไมไม่ทำ
แล้วการที่มารับฟังคำถามของผมคือว่า
คือเขาไม่ได้เอาไปปรับทำไงครับมันไม่ใช่แค่การเวลาเราลงมารับฟังใช่ไหมครับ
แสดงว่าคุณยังไม่คิดว่านี่คือปัญหา

คือปกติแล้วเนี่ย
รัฐบาลควรทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเรื่อย
ดีขึ้นเรื่อยดีขึ้นเรื่อยนะครับ

รัฐมนตรีศึกษามาก็มาจากไหนอีกครับ
พอมาจากการเขามาจากการเมืองใช่ไหมครับ
มาจากการเป่านกหวีดใช่ไหมครับแล้วขึ้นมาที่
นักเรียนโหไล่วันนั้นเพราะที่มาด้วย
คือบ้านเราเนี่ยไม่ดูบริบทของที่มาครับ
คือเวลาคุณรับว่ารัฐมนุนหกสิบเป็นกฎหมายคุณต้องดูที่มาด้วย
ถ้ามาจากการฉีกรัฐมนูลมาจากการ
ร่างกฎหมายเองแล้วก็มาจากการประชามติที่
จับคนเห็นต่างติดคุกเนี่ยอย่างนี้ที่มาไม่ชอบแล้ว
ถ้าคุณมาจากการรับอาหารแล้วแต่งตั้งพวกพ้องของคุณขึ้นมาเนี่ย
ที่มาไม่ชอบแล้วเพราะฉะนั้นกลไกที่คุณจะมารับฟังประชา
รับฟังแล้วเอาเป็นนโยบายในการแก้ไขปัญหาไม่มีทางเกิดขึ้น
เพราะมันไม่ได้ยึดโยงกับเขาเลยทำไมเขาต้องทำตามข้อเสนอ
นักเรียนเร็วอืมเพราะมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเลย
ใช่ไหมครับแต่ถ้าคุณมาจากประชาชนเนี่ย
ถ้าคุณไม่ทำตามรอบหน้าคุณก็ไม่ได้มาเป็นอีก

คือที่เราที่เรากำลังคุยถึงเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
คือคุณผู้ชมเห็นว่าทำไมยังพูดเรื่องเก่ากันอยู่เลย
พูดเรื่องรัฐประหารพูดเรื่องข้อเรียกร้อง

คือมันต้องลากมาให้หมดนะคะเพราะว่าบนเวที

แล้วก็เวทีการเรียกร้องนี้ก็จะมีการลาก

ผมขอนิดนึงได้ไหมขอนิดนึงจะได้จบจบตรงนี้

ความความสงบเมื่อกี้พี่พี่พูดถึงความสงบ

สิ่งที่สังคมชอบก็คือว่า

ประเด็นคือ ความสงบ
รัฐบาลประยุทธ์ทำดีมากและนี่เป็นสิ่งที่
หลายคนในกลุ่มพี่เนี่ยชอบมาก

ผมจะบอกว่ามนุษย์เราเนี่ยมันมีความขัดแย้ง
อยู่ตลอดเวลาเราตื่นมาเราอาจจะเฮ้ย
กินข้าวไหมจะตื่นไหมจะนอนไหมจะอาบน้ำไหม

ความขัดแย้งแต่ในสังคมเรา

เพราะฉะนั้นตั้งแต่ปีห้าเจ็ดเป็นต้นมาเนี่ย

ใช้กฎหมายใช้มาตราสี่สิบสี่คำสั่งที่สามทับห้า

ขัดแย้งกันแน่นอนพี่กับผมไม่มีทางเห็นด้วยกัน
แต่เราขัดแย้งกันบนหลักแบบนี้
เราคุยกัน ในการเคารพกันได้ใช่นั่งคุยกันได้

คือถ้าคุณไม่ยอมรับว่ามันขัดแย้ง

ความคิดทางการเมืองเรามีความขัดแย้งการรับ
ทางการเมืองประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเรามีความขัดแย้งกัน

ไผ่จบยังคะครับอันนี้ของ part ของความสงบ
อีกนิดนึงเรื่องอีกนิดนึงที่พี่ปกป้อง

เดี๋ยวดิฉันให้ให้คุณบุญเกื้อก่อนช่วงหน้าเชิญค่ะ
ปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ย

อุดมการบ้านเราเนี่ยถูกปลูกฝัง

เพราะฉะนั้นไม่ได้ทำให้

แต่ในอุดมการแบบนี้มันทำให้
คนมองคนไม่เท่ากัน

เรารู้สึกว่าพี่ตำรวจก็เป็นคนเหมือนกับเรา

เพราะฉะนั้นเราก็ใช้สิทธิเสรีภาพนี้
ในการเคลื่อนไหวในการต่อสู้เรียกร้องเราคิดว่าเขาเป็นคนใช่ไหมครับ

เกิดมาแล้วไม่ยอมรับว่านี่คือความเป็นคน

การรับรู้ประเด็นคือการรับรู้

มันเหมือนกับทำให้เราเหมือนกับอยู่บนโลกคู่ขนานนะครับ

แต่เราพูดคนละเรื่องเดียวกันอะไรอย่างนี้
ซึ่งผมคิดว่าปัญหาเรื่องนี้มาจากการรับรู้จาก

เช่นพี่รับรู้ว่าเนี่ยปัญหามันเกิดจาก
การจำนำข้าวจำนำข้าวพูดเรื่องจำนำข้าวอย่าง
ทั้งที่ประยุทธ์บริหารงานมาหกปีไม่พูดถึงเรื่อง

มันเป็นการรับรู้ที่พี่อยากรับรู้แบบนี้

แบบนั้นมันไม่ดีแล้วรัฐบาลประยุทธ์มันดี

ไผ่ต้องนั่งฟังเขา ยาวๆบ้างนะสัก ครู่ค่ะได้ครับ ได้ครับ

เชิญค่ะคุณบุญเกื้อค่ะเอาประเด็นไหนก่อนที่เขาพูดมาเมื่อสักครู่นี้

ยกตัวอย่างเช่นเรายกตัวอย่างจำนำข้าวคุณไผ่เขาก็บอกว่าการรับรู้มันไม่เหมือนกันแล้ว
คือเราเลือกที่จะมองเฉพาะจำนำข้าวในขณะที่ ห้าหก ปีของประยุทธ์เราเลือกไม่มอง
ขณะที่เขาเองเขาก็หยิบห้าหกปีนี้ขึ้นมาพูดอันนี้คร่าวเนาะเชิญค่ะ
อันนี้เป็นการการการพูดมองในแง่ร้ายแล้วก็เป็นการกล่าวหาเกินไป นะครับ
ผมเป็นประชาชนที่มองการเมืองในฐานะเป็นผู้ติดตามการเมือง โดยไม่ได้มีผลประโยชน์
ทางด้านการเมืองไม่ได้มีตำแหน่งทางการเมืองนะครับ ค่ะ ก็เป็นประชาชนคนหนึ่ง
ผมมองโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยว่าเสียหาย อันนี้เป็นเรื่องจริงซึ่งทุกคนก็ยอมรับ
แต่ผมสังเกตดูว่าทางฝากฝั่งของฝ่ายที่ออกมาประท้วงอยู่ทุกวันนี้จะไม่มีใครเคยพูดถึงเลยแม้แต่คำเดียว
พยายามพูดว่ามันเป็นเรื่องเก่า แต่คนกลุ่มเนี้ย คนกลุ่มเดียวกันเนี้ยที่ออกมาเรียกร้องความเสมอภาคเรียกร้อง เอ่อการปฏิรูปอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
จะพูดแต่เรื่องเก่าๆย้อนไปจนถึงปีสองสี่เจ็ดห้าย้อนไปถึงการปฏิวัติฝรั่งเศส ซึ่งหลายร้อยปีมาแล้วด้วยซ้ำ
มันเกินไปกว่าโครงการรับจำนำข้าวอย่างอาจารย์ปิยบุตรก็ไม่เคยพูดถึงโครงการรับจำนำข้าวนะครับ
ไม่เคยพูดถึงการ ปฏิรูปการเมืองที่มันจะมีผลประโยชน์ให้กับประชาชนอย่างแท้จริง
แต่กลับไปพูดแต่เรื่องจินตนาการเรื่อง อะไรอะ การปฏิวัติในฝรั่งเศส นะเครื่องกิโยตินใช่ไหมครับ
ผมก็ยังสงสัยอยู่ว่าถ้าเครื่องกิโยตินวันนี้ถ้ามาตั้งอยู่กลางท้องสนามหลวงจะตัดหัวใครกันแน่ เพราะว่า
แทรกนิดเดียวพาดพิงน้อยหน่อยเพราะเขาไม่ได้มา

ครับได้เจออาจารย์ปิยบุตรได้ใช่ไหม
ทีนี้ในอย่างนี้นะคะคือเรียนอาจจะกล่าวแทนภัย
คือว่าเขาไม่น่าจะหมายถึงว่าเขาจะไม่พูดเรื่องจำนำข้าวเลย
เช่นเดียวกัน คือคุณบุญเกื้อคงไม่ได้หมายถึงว่า ครับ
เขาจะจะไม่ได้วิจารณ์ประยุทธ์เลยแต่กำลังจะบอกว่า
คือเราเห็นที่ผ่านมาอะไรบ้างเมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว
ประยุทธ์ยังไม่ได้มีปัญหาเหมือนตอนยิ่งรักถูกไหม
ไม่ได้ทำให้ประเทศล่มจม ความหมายคือแบบนี้นะคะ

ตอนที่รณรงค์ไม่เห็นด้วยกับร่างรัฐธรรมนูล
คำถามคือใช่ค่ะ ก็ต้องดูว่าคุณคุณทำอะไรไปตอนนั้นผิดกฎหมายอะไรหรือไม่
เราอยู่ในภายใต้กฎหมายเดียวกัน
ผมเป็นประชาชนคนหนึ่งนะผมบอกตรงเลยนะ
ผมก็ดูข่าวอยู่ ผมก็ยังรู้สึกอึดอัดรำคาญเหมือนกัน
รำคาญใคร อ๋อเหรอ เหรอคะ รำคาญไผ่นี่แหละ รู้สึกว่าเป็นการมาสร้างกระแส
แต่ผมมองว่าการที่ออกมาสร้างกระแสลนลงตอนนั้นได้ผลแล้ว
ได้ผลในแง่ ได้บอกกับประชาชนแล้วว่ามีกลุ่มคนที่ไม่เห็นด้วย
ไม่เห็นด้วยในเรื่องอะไรอืมการที่โดนจับนั้นเป็นเรื่อง
ผมมองว่าเป็นเรื่องเล็กมากแล้วก็เป็นการสร้างเครดิตทางการเมืองให้ด้วยซ้ำ
ที่โดนจับอะนะ ถูกต้องถ้าคนที่จะเล่นการเมืองต่อไปเนี่ยก็ถือว่าสร้างข่าว อ่า
ก็ได้เครดิตกับตัวเองแ ต่ผลของการรณรงค์ตอนนั้นน่ะมันได้แล้ว อ่า
คือลนลงไม่เอาด้วยไงแล้วผมเป็นคนที่ที่เห็นว่ามันควรจะเอาด้วย
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยผมต้องนั่งทนดูข่าวเกี่ยวกับคนที่รณรงค์
เพื่อที่จะล้มร่างรัฐมนูลเนี่ยเต็มไปหมดเลย ผมนั่งดูข่าวแต่เรื่องการรณรงค์ ค่ะ
ล้มร่างรัฐมนูลนะครับแม้แต่พรรคการเมืองอย่างพรรคประชาธิปัตย์ยังทำเลยครับ
คุณอภิษฎก็รณรงค์ไม่เอาด้วย ผมว่าตอนนั้นผมยังลุ้นอยู่เลยว่าเฮ้ยมันจะผ่านไหมวะ
มันจะผ่านไหมวะเพราะว่าทุกคนลนลงอย่างนี้ทั้งนั้น
แล้วแถมไปสร้างข่าวว่าฝ่ายรัฐบาลแม่งเลวจริงๆเลยมีทั้งจับคนที่ออกมา
ออกมาแจกใบปลิวอย่างเงี้ย มันยิ่งไปสร้างคะแนนนิยมให้กับฝ่ายที่ ไม่เห็นด้วย ค่ะ
ไม่เห็นด้วยเพราะว่าเฮ้ยไปจับเด็ก ไม่ใช่เพราะไปดูเนื้อหารัฐธรรมนูญนะครับ
ตอนนั้นไม่มีใครอ่านแต่เขาดูว่า รัฐบาลน่าจะไม่ชอบธรรมละ
ไม่เห็นด้วยแล้ว เอาด้วยกับฝ่ายที่ รัฐบาลรังแกไว้ก่อน
ก็คือ เชียร์ฝ่าย อะไรนะฝ่ายฝ่ายที่ด้อยกว่า เชียร์มวยรอง เพราะก็สงสารไง อืมอืมค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็มีเยาวชนคนรุ่นใหม่มากมายที่ไม่เอาด้วยเลยตามกลุ่ม ซึ่งมันได้ผลแล้วไง
การโดนจับคนเดียวเป็นเรื่องเล็กแต่ที่คุณโดนจับก็คือผิดกฎหมาย
นี่ชี้แจงก่อนเนาะพรบประชามตินะครับใช้กฎหมายพร
หมายปิดปากมันเป็นทฤษฎีการที่ เป็นความรุนแรงทางโครงสร้างโดยการใช้กฎหมายเป็นเครื่อง
มือจำกัดคนเห็นต่างทางการเมืองหมายความว่าเนี่ยผิดไม่ผิดไม่รู้แต่เอาเข้าคุกไปก่อน
สุดท้ายก็สารก็ไม่ผิดเขาไม่ได้สแลปเคสเนี่ย
การใช้กฎหมายในลักษณะนี้ไม่ได้หวังผลให้เกิดความยุติธรรม

เรียนขอตัดจังหวะไผ่ขออภัยเดี๋ยวช่วงหน้าเหลือน้อย
ขอปิดท้ายสักนิดนึงคืออันนี้ถ้าเขามองแบบนี้
เขาก็ย่อมมองได้ไหมคะทางเรามองยังไงคะ
เพราะสุดท้ายเขาไม่ผิดนะ แต่เขาโดนจับจังหวะนั้น
ก็คือคนที่จับก็คงทำตามหน้าที่และตามกฎหมายครับ
เราอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันถ้าผมออกมารณรงค์อย่างนั้น
ซึ่งคุณบุญเกื้อกำลังจะบอกว่าคือถ้าคุณบุญเกื้อเป็นไผ่ตอนนั้น
ก็จะยอมรับวิธีการใช้กฎหมาย
ในจังหวะนั้นกับตัวเองแบบนั้น อ่าเดี๋ยว ใช่ครับ แม้แต่ไผ่ถ้ามีอำนาจอยู่
นาทีนั้นนะครับเป็นฝ่ายรักษาอำนาจกฎหมายของบ้านเมือง

เดี๋ยวขอเดี๋ยวขอนิดนึงเดี๋ยวขอพักสักครู่
เนี่ยไปโยนให้เขาเนี่ยเราก็ไม่ได้พูดเนี่ยแป๊บนึงค่ะ

ค่ะ วันที่สิบสี่ตุลาเอ้ยวันนี้เราเราจะตั้งประเด็นไง

ว่าวันที่สิบสี่ตุลาเนี้ยการชุมนุมของเขาอะเรามองยังไงหรือหรือเราประเมินว่ามันจะเกิดอะไรไปถึงไหนได้บ้างเชิญค่ะ ก็ดูว่าตั้งแต่การเริ่มชุมนุมมาจนถึงวันนี้นะครับ
วัน วันนี้ก็ชัดเจนแล้วว่าชุมนุมเพื่อที่จะ ต่อต้านสถาบัน ตอนนี้ชัดเจนแล้ว นะครับ
เพื่ออาจจะใช้คำว่าปฏิรูปหรืออะไรก็ตามเถอะแต่ผมมองว่าไม่ใช่ปฏิรูปอะ
เป็นการปลดรูป ปลดรูปของพระมหากษัตริย์ลงให้ต่ำลง นะครับ
ซึ่ง จะใช้คำสวยหรูอย่างไรก็ตามหนีไม่พ้นข้อนี้ทีนี้ ดูจากแผนการ
การออกมาแผนงานใช่ไหมออกมา ตั้งม็อบคราวนี้
ได้ยินว่าจะไปที่ทำเนียบแล้ว จะสรุปว่าไม่อยู่ไม่อยู่ที่ถนนราชดำเนินใช่ไหม ค่ะ
จะรวมตัวกันก่อนที่อนุสวรีอ่าแล้วเสร็จแล้วก็ ตอนบ่ายบ่ายสอง บ่ายสอง
พอดีผมก็จะไปเหมือนกัน อ่า ผมก็จะใส่ชุดเหลืองกันไปเสื้อเหลือง
กำลังจะบอกว่าเอารวบรัดเลยเดี๋ยวเวลาไม่พอเดี๋ยวกลัวได้พูดน้อยเชิญค่ะ
สิ่งที่เรากังวลก็คือ สิ่งที่เรากังวล ก็ไม่มีอะไร
มันก็จะได้มีความชัดเจนสักทีอะแต่ว่าจริงๆไม่อยากจะให้ไปปนกัน
คนที่จะสวมเสื้อเหลืองออกมาวันที่สิบสี่นี้ จะออกมาเพื่อแสดงความจงรักภักดี
ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนื่องในวันสวรรคต นะครับ
ก็ผมเชื่อว่าต่อไปนี้ จะ เป็นประเพณี ของประเทศไทยที่
วันที่สิบสี่ทุกครั้งเนี่ยประชาชนจะสวมเสื้อเหลืองแล้วออกมา
แสดงความจงรักภักดีที่บริเวณอาจจะใกล้ๆกับพระบรมหาราชวัง
หรือ ถนนราชดำเนินก็แล้วแต่เถอะ ผมเชื่อว่าจะเป็นอย่างนี้ทุกปี
นะครับอันนี้เป็นเป็นไม่ไม่ใช่เกี่ยวกับการเมือง แต่เป็นเป็นการแสดงออก อืมค่ะ
ถึงความจงรักภักดีและเป็นความสามัคคีของคนในชาติ
ที่จะทำให้ทุกกลุ่มเห็นว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ยังมีความสำคัญ
ต่อสังคมไทยยังมีความสำคัญในจิตใจของคนไทยอยู่ครับ
อืมเอาเท่านี้ใช่ไหมคะ อะมาปิดท้ายเหลือนาทีเดียวที่จตุพัฒน์ค่ะ เท่านี้ก็ได้
ไผ่เชิญค่ะ ก็สิบสี่ตุลานี้เป็นการที่พวกเราเนี่ย
จะสารต่อเจตนารมณ์ของบรรพบุรุษใช่ไหมครับ เราไม่เคยลืมว่าบรรพบุรุษเราเนี่ย
ที่ผ่านมามีการต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตยเพื่อให้ได้มาซึ่งรัฐธรรมนูล
เพื่อให้ได้มาซึ่งสิทธิเสรีภาพทำให้ประชาชนอยู่ดีกินดีใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นการที่เขาพยายามทำลายล้างนะวันนี้เขาเอาหมดออก
เอาทุกอย่างออกเพื่อที่จะทำลายรากเง่าการต่อสู้ทำลายประวัติศาสตร์การต่อสู้
พวกเราจะสารต่อ พวกเราในนามคณะราษฎรพวกเราจะสารต่อเจตนารมณ์สิบสี่ตุลา
หกตุลาพฤษภาธมิน และพวกเราจะขับไล่รัฐบาลเผด็จการ
ผมว่าไปบิดหรือเปล่า ใช่ไหมครับเราเราต้องการ เราใช้สิทธิ์ไปแล้ว
เพราะฉะนั้น พี่น้องประชาชนไม่ว่ากลุ่มไหนนะครับ
ถ้าคุณเห็นด้วยกับข้อเรียกร้องของเราหนึ่งและรัฐบาลประยุทธ์
ใช่ไหมครับสอง ให้ เปิดสภาวิสามันในการแก้ไขรัฐธรรมนูล
และสามปฏิรูปสถาบันกษัตริย์มาเชิญร่วมกับเรา
ไม่ว่าคุณเห็นด้วยในหนึ่งข้อสองข้อสามข้อมาร่วมกับเรา
เพราะนี่จะเป็นบันไดในการที่จะทำให้ประเทศเราเนี่ยปลดแอบจากประเด็จการนะครับ
แล้วก็ทำให้ ข้อเรียกร้องของพวกเราเนี่ย
คือ เราอยากให้สถาบันกษัตริย์อยู่ใต้กฎหมายนะครับ
แล้วก็เรื่องการแก้รำนูนอยากให้พี่น้องทุกคนประชาชนทุกคนมาร่วมกัน
เอาปัญหาต่างมาแก้ในกฎหมายแล้ว
เราจะได้อยู่ภายใต้กฎหมายรัฐมนุนนี้ต่อไปนะครับ
เมื่อ เมื่อพวกเราเนี่ยตอนนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นมาคือ
พวกเรารวมตัวกันในนามคณะราษฎร
รวมทุกพี่น้องประชาชนรวมนักศึกษาเครือข่ายต่างๆ
เพื่อที่จะเป็นการต่อสู้ในครั้งนี้นะครับ
อยากให้เชื่อมั่นว่าพวกเรานี่แหละกลุ่มคณะราษฎรนี่แหละ

พวกเราจะทำการสารต่อประวัติศาสตร์ของบรรพบุรุษอีกครั้งครับ
ค่ะหมดเวลาจริงค่ะนะคะ